มาเกาะติดสถานการณ์โควิด สิบเก้า
สำหรับยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่
วันนี้เลย วันที่ สิบหก พฤษภาคมนะครับ ค่ะ
ทำให้ยอดผู้ติดเชื้อผมพูดภาพรวมก่อน
ตอนนี้ยอดผู้ติดเชื้อสะสมของเราแซงจีนแล้ว
ไม่น่าเชื่อครับ เกินหนึ่งแสนคนไปแล้ว
ส่วนผู้ติดเชื้อรายใหม่อยู่ที่หน้าจอครับ ค่ะ
รายแล้วก็มีผู้เสียชีวิตยี่สิบสี่ราย
นะฮะ ทำให้มียอดผู้ป่วยสะสมแล้วนะครับจนถึง วันนี้นะฮะ หนึ่งแสนหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ราย แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเดี๋ยวเพื่อให้ทางบ้านได้ได้เข้าใจด้วย
นะครับผมผมขออนุญาตแนะนำล่ามภาษามือนะครับ อาจารย์ไพรวัลย์แสงสุนทรด้วยนะฮะ ก็ตอนนี้สถานการณ์
ทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับเรากาดตกไม่ได้แล้วนะฮะแล้วก็
เรื่องของมาตรการต่างๆที่จะผ่อนปลนออกมาเนี่ยก็จะมีมัน
มันชัดเจนแล้วล่ะนะครับเพราะออกในราชกิจจานุเบกษามาแล้ว
นะฮะ นะคะ ต่อไปเนี่ยนะคะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูตัวเลขนะคะ
สำหรับยอดโควิดสิบเก้าย้อนไปดูเมื่อวานนี้กันก่อน
เมื่อวานนี้เพิ่มขึ้นมาเนี่ยตัวเลขเนี่ยทะลุเลย สองพัน ขึ้นไป
อยู่ที่ สามพัน กับ เก้าสิบห้า คน
อย่างที่บอกไปทำให้ตัวเลขเนี่ยนะคะแตะหนึ่งเกือบหนึ่งแสนแล้วสำหรับเมื่อวานนะคะ
จับตาเป็นพิเศษเลยคือกรุงเทพมหานครที่มีคลัสเตอร์ใหญ่ ยี่สิบ กลุ่มนะคะ
โดยเฉพาะอภิมหาคลัสเตอร์ โอ้โฮ
ต้องใช้คำนี้แล้วนะคะพี่เบิร์ต เออคือเป็นคนงานก่อสร้างในกรุงเทพเนี่ย ใช่ฮะ
เกือบ หกหมื่น ชีวิตนะคะอันนี้ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงจริงๆ
คือเขาไม่ได้ผิดอะไรนะแต่คือมันมีความเสี่ยงที่เขาอาจจะติดเชื้อได้
ทีนี้ไปดูเมื่อวานเนี่ยค่ะนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
หรือว่าสบคเขาแถลงเมื่อวานนี้คุณผู้ชมคะมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ใน สามพันเก้าสิบห้า คน
แยกเป็นติดเชื้อในประเทศใน สองพันสองร้อยสิบห้า คนในเรือนจำใน แปดร้อยแปดสิบเจ็ด คน
แล้วก็เดินทางมาจากต่างประเทศในสามคน
เป็นผู้ป่วยที่รักษาหายแล้วเนี่ยนะคะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด ราย ป่วยสะสม เก้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ราย
ตอนนี้ก็ทะลุไปแล้วนะคะล่าสุดตัวเลขก็ทะลุหนึ่งแสนเข้าไปแล้วนะคะ
เสียชีวิตเพิ่มเมื่อวานนี้สิบเจ็ดนะคะสิบเจ็ดศพแล้วก็รวมผู้ป่วยรวมผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ห้าร้อยหกสิบห้าราย
ส่วนสำคัญเมื่อวานนี้ที่คุณหมอทวีสินแถลง
ก็คือการระบาดของโควิดสิบเก้าในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
เพราะว่าเมื่อวานวันเดียวพบผู้ติดเชื้อรายใหม่มากถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม คน
พื้นที่แพร่ระบาดส่วนใหญ่กระจุกอยู่ในพื้นที่กรุงเทพชั้นในค่ะ
จากการวิเคราะห์การติดเชื้อในกรุงเทพนะคะขณะนี้มีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด คลัสเตอร์สำคัญ
กระจายใน สิบเจ็ด เขต ได้แก่ดินแดงวัฒนาคลองเตยหลักสี่ลาดพร้าว
ราชเทวีพระนครดุสิตป้อมปราบศัตรูภาย
สวนหลวงปฐุมวันสาธรณ์สัมพันธวงศ์
จตุจักรศรีลมประเวทและเขตวังทองหลางค่ะ
ทีนี้สามารถควบคุมได้แล้ว เจ็ด คลัสเตอร์นะคะ
ส่วนอีก ยี่สิบ คลัสเตอร์อยู่ระหว่างการดำเนินการสอบสวนและควบคุมโรคค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่าสิ่งที่สบคเขาให้ความสำคัญ
แล้วก็เขามองแล้วน่าเป็นห่วงมากที่สุดก็คือคลัสเตอร์แคมป์คนงานก่อสร้าง
เพราะว่าบริเวณแคมป์ก่อสร้างในเขตหลักสี่ที่ไปตรวจเจอที่ไปตรวจพบล่าสุด
พบอัตราการติดเชื้อสูงสุดเนี่ยนะคะ อยู่ที่ร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าเก้า เยอะนะคะ
เยอะนะคะปริมาณสูงทีเดียวเพราะอะไรค่ะ
เพราะว่ามีทั้งความแออัดและความหลากหลายทางเชื้อชาติรวมกันอยู่
ทีนี้ไปตามรายงานเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของกทมเนี่ยนะคะ ไปตรวจสอบทั้งหมดเลย
ไปพบว่ามีแคมป์คนงานก่อสร้างอยู่ทั้งหมดสามร้อยเก้าสิบสามแคมป์
กระจายอยู่ใน ห้าสิบ เขตของกรุงเทพมหานครนะคะ
ทีนี้ตัวเลขคนงานเนี่ยนะคะรวมๆที่กระจายอยู่เนี่ยอยู่สักประมาณ หกหมื่น คนได้
เป็นคนงานไทยเนี่ยประมาณ สองหมื่นสี่พัน คน และเป็นคนงานต่างชาติกว่า สามหมื่นสี่พัน คนค่ะ
เจาะไปอยู่ที่แคมป์ก่อสร้าง ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าเก้า ที่หลักสี่
พูดประเด็นนี้กันมากทีเดียวในที่ประชุมว่า ทั้งความแออัด
ทั้งความหลากหลายของเชื้อชาติที่ไปอยู่ตรงนั้น
แล้วก็ น่าสร้างความห่วงใยเพราะว่าจะเป็นแหล่งระบาดกลุ่มก้อนใหญ่
ปลายปี หกสาม เนี่ยมีการรายงานกันขึ้นมาว่า มีคนงานทั้งหมด
อยู่ในกทม ที่รายงานจากเขต ต่างๆขึ้นมาทั้งห้าสิบเขตเนี่ย
คน คนงานนะครับนี่คือตีตีสักหกหมื่นคน
จากการแถลงของสวบคเมื่อวานนี้นะคะ
ที่คุณมนฤดีเล่ารายละเอียดให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มที่มีความเป็นห่วงสูงสุด
ก็คือคลัสเตอร์แคมป์คนงาน
ทีนี้คุณหมอเสริมบอกว่าช่วงนี้อีกหนึ่งคลัสเตอร์ที่มีความน่าเป็นห่วงเช่นเดียวกัน
ก็คือคลัสเตอร์ที่ทำงาน
เพราะว่าเริ่มมีการพบว่าเจอเกิดการติดเชื้อในที่ทำงานหลายออฟฟิศ
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะข้อมูลที่จะเล่าต่อไปนี้

แต่ว่าเชื้อโรคมันไม่สนใจเรา

มันจะปิดติดเพื่อนร่วมงานเราเมื่อไหร่ก็ไม่รู้

ตอนนี้บอกว่ามีกระจายอยู่หลายส่วนนะคะโดยเฉพาะท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
ตอนนี้มีผู้ติดเชื้อแล้วหนึ่งร้อยห้ารายนะคะ
เอาคลัสเตอร์แบ่งออกเป็นแบบนี้คลัสเตอร์แรกคลัสเตอร์บริษัทเอกชน
คือเริ่มตั้งแต่ห้าเมษายนจนถึงสิบพฤษภาคม
อันนี้เจอไปสี่สิบเจ็ดรายนะคะ
คลัสเตอร์การบินไทยค่ะเจอระหว่าง ยี่สิบแปด เมษายนถึง หก พฤษภาคม

คลัสเตอร์ที่สามเป็นคลัสเตอร์ฝ่ายบริการขนส่ง
ระหว่าง ยี่สิบเจ็ด เมษายนถึง เจ็ด พฤษภาคมเจอไป สามสิบสี่ ราย
คลัสเตอร์ที่สี่ คลัสเตอร์บริษัทการบินไทยนะคะ
คมจนสิบสี่พฤษภาคมเป็นต้นมาเนี่ยนะคะเจอไปสามรายด้วยกัน

ระหว่างยี่สิบสามเมษายนจนถึงห้าพฤษภาคม
เจอสิบสองรายและคลัสเตอร์บริษัทเอกชนเจออีกนะคะ
เมษายนเจอไปสามรายด้วยกัน

การเดินทางไปทำงานที่บริษัทต่างบางบริษัทอาจจะยังคงอนุญาตให้ประชาชน

ส่วนอีกหนึ่งคลัสเตอร์ที่หลายคนเป็นห่วงเพราะการเป็นอยู่ของกลุ่มผู้ต้องขังแออัด
กรมราชทัณฑ์ค่ะ กรมราชทัณฑ์แจ้งนะคะว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นหลักพันค่ะ
รายในสามเรือนจำประกอบไปด้วยคลองเปรมห้าร้อยสิบนะคะ
เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครแปดสิบ
เรือนจำพิเศษธนบุรี หกร้อยยี่สิบเอ็ด ค่ะ
แบ่งเป็นผู้ต้องขังกลุ่มสีแดงที่ต้องส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลด้านนอกหกรายส่วนที่เหลือเกือบทั้งหมดเป็นกลุ่มสีเขียวนะคะ
ไม่มีอาการหรือมีอาการเล็กน้อยเท่านั้น ซึ่งกรมราชทัณฑ์ยืนยันว่าไม่ไม่ได้มีการปกปิดข้อมูลผู้ติดเชื้อแต่อย่างใด
แต่ที่ผ่านมาจำเป็นจะต้องรอรวบรวมเพื่อยืนยันหลังตรวจครบหนึ่ง
การตรวจนะคะการตรวจผู้ต้องขังเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการตรวจเชิงรุก
คือต้องทำหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้รอว่ามีอาการแล้วค่อยไปตรวจคือทุกคนจะต้องตรวจนะคะ
ซึ่งเขารอตรงนี้แหละเพื่อที่จะรายงานสอบคอในคราวเดียวนะคะ
นี่เป็นข้อมูลนะคะทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องของคลัสเตอร์ที่เป็นห่วง
และจำนวนผู้ติดเชื้อจากคลัสเตอร์ต่างนะคะ
ทีนี้มาดูเรื่องของการสูญเสียกันบ้างค่ะ
ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้แจ้งข่าวการสูญเสียตำรวจสองนายนะคะ
จากโควิด สิบเก้า คือพันตำรวจโทนัดดนัยทองดง
สารวัตรสถานีตำรวจภูทรบางลายพิจิตร
และร้อยตำรวจเอกถนอมสารมูล รองสารวัตรกองกำกับการสืบสวนสอบสวน
สถานีตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่น
หลังตำรวจสองนายเสียชีวิตจากการติดโควิด สิบเก้า นะคะ
พันตำรวจโทนัทธนัยอายุสามสิบสี่ปีค่ะ
เป็นนักเรียนในร้อยตำรวจรุ่นที่หกสิบสี่ติดเชื้อสองพฤษภาคม
เข้ารักษาตัวสิบห้าวันเสียชีวิตนะคะ
ส่วนร้อยตำรวจเอกถนอมเข้ารักษาตัวประมาณหนึ่งเดือนก่อนที่จะเสียชีวิต
ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้พลตำรวจโทยันยงเวทโอสถ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่ไปเป็นประธานพิธีชาปนกิจ
ร้อยตำรวจเอกถนอมที่วัดสว่างสุธาวาส
อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นท่ามกลางความโศกเศร้าของญาติญาติและเพื่อนร่วมงานนะคะ
เพราะว่าเดือนกันยายนที่จะถึงนี้
ผู้กองถนอมจะเกษียณอายุราชการแล้วค่ะ

พิธีเป็นไปอย่างเรียบง่ายและรวดเร็วนะคะ
รถพยาบาลขับเวียนรอบเมนไปจอดตรงเชิงบันได
ยกลงศพผู้กองถนอมไปเผาทันที
ห้ามไม่ให้มีการเปิดลงหรือทำพิธีใดทั้งสิ้นนะคะ
ไม่อนุญาตให้ญาติหรือผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปในพื้นที่เมนด้วยยกเว้นสัปเหร่อค่ะ
โดยมีพิธีสวดบังสุกุลศพได้นะคะแต่ให้จัดที่ศาลาห่างออกไป
ทุกคนที่มาร่วมพิธีต้องทำการตรวจคัดกรองตรวจอุณหภูมิ
ลงทะเบียนผ่านแอปไทยชนะของวัดทำความสะอาดมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ตามมาตรฐานสาธารณสุขอย่างเข้มงวด
ขอแสดงความเสียใจ ต่อครอบครัวของตำรวจทั้งสองนายค่ะ ครับ